ปกติเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องราวของคู่จิ้นในจอบ้างล่ะคู่จริงนอกจอบ้างล่ะ
แต่ครั้งนี้เราจะนำเสนอคู่เนื้อนาบุญล่ะ เออเขาเป็นเพื่อนกัน คุณ
แต่ว่าเขาทำบุญด้วยกันบ่อยมากสำหรับพระเอกสุดเกียรของเรา
บอยปกรณ์กับยายปอมแปมซึ่งวันนี้เนี่ยเขาทั้งคู่ได้ชวนแฟนคลับไปทอดกระถิ่นที่วัดเจ้าบุญเกิดจังหวัดอ่างทอง
เพื่อนำเงินไปสร้างหอนอนให้กับเด็กๆที่ทางวัดอุปการะไว้กว่าเจ็ดสิบชีวิตนะคะและยอดบริจาคก็คือ เก้าแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท
คืออีกนิดเดียวจะถึงล้านแล้วคุณ
หนุ่มบอยเขาพิมพ์แบบตรงไปตรงมานะก็บอกว่าพาเทยมาทำบุญได้ไหม
เป็นคนขำอยู่ที่ไหนก็ตลกสร้างเสียงหัวเราะแล้วนี่ก็ยังควงกันไปทำบุญอีกด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นคู่จิ้นกันหรอกค่ะเป็นเนื้อนาบุญกันไปละกันนะคะ ค่ะ
แต่ว่าอีกคู่นึงต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้น
และหลายคนก็ลุ้นให้เป็นคู่จริง
ที่ฉันว่าน่าจะเป็นคู่จริงกันจริงอะนะ

ที่เดินหน้าควงแขนกันไปทำบุญกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ทั้งคู่พร้อมกับคุณแม่ปลาคุณแม่แก้ว
ร่วมกับผู้จัดการส่วนตัวพี่เอสุภาชัย

เบอร์รี่เดียน่าแล้วก็เจมมา

สามัคคีที่บ้านเกิดนะคะ

และที่ทำเอาแฟนคลับฟินกันถึงที่สุด

เขานั่งรถสามล้อโบราณคู่กัน
ในการนำขบวนแห่กระถิ่นรอบวัดนี่แหละค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น
จากการต้อนรับของเหล่าแฟนคลับชาวใต้เลยนะคะ
คือคนเนี่ยเขาบอกว่าไปกันเยอะมาก
และนี่ก็ถือว่าขนกันไปแบบสองครอบครัวเลย

เพราะว่าพี่เอสุภาชัยเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้จัดการคนเดียวกัน
คือผู้จัดการของณเดชน์กับยายาเนี่ยก็คือพี่เอสุภาชัยนี่แหละนะคะ

เขาบอกว่าจริงแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือพี่เอสุภาชัยทำตัวเป็นดรัมเมเยอร์